ทีนี้มาดูเหตุการณ์ชิงทรัพย์ในร้านทองที่หาดใหญ่กันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย

เป็นภาพขณะที่คนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไป
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนี้กันก่อนนะคะ
โดยคนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้ามาชิงทรัพย์ที่ร้านทอง
ห้างทองรัตนมณีในเขตเทศบาลเมืองคอหง

คนร้ายเนี่ยมาเป็นผู้ชายคนเดียวอะค่ะ
ก็ใส่ชุดสีดำทำทีเข้ามาเลือกซื้อทองในร้าน

ก็จะมีพนักงานหญิงอยู่หน้าร้านสามคน
จังหวะนี้เขาก็หยิบสร้อยคอมา
เป็นทองรูปภัณฑ์หนักเก้าบาทมูลค่าเกือบสองแสนนะคะ
ทีนี้ตอนที่พนักงานปิดล็อกประตูอัตโนมัติ

แต่คนร้ายพยายามค่ะดึงประตูหน้าร้านจนกระจกแตก

หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้าตรวจสอบเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
แล้วก็เร่งติดตามหาเบาะแสของคนร้าย

แต่ว่าตอนนี้รายงานข่าวแจ้งมาว่ายังไม่พบตัวนะคะ ครับ